คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องโควิดค่ะ ดาราสาวคนนี้โอ้โหดังมากเหมือนกันค่ะเพิ่งหายจากโควิดนะคะ น้องเบลล่ารานีค่ะเมื่อวาน
ออกงานอีเวนต์ครั้งแรกเบลล่าบอกว่าหนูตื่นเต้นมากพี่คือจริงๆอะนางมีคิวงานเยอะมากนะคะแต่ว่าติดโควิดก่อนหน้านี้ช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา กักตัวไปเรียบร้อยแล้ว
หายแล้วนะคะแล้วก็มาอัปเดตกันค่ะทั้งเรื่องงานเรื่องหัวใจที่ฟังดีคุณผู้ชม

เบลล่ามีคนคุยใหม่แล้วนะจ๊ะ
เอาอัปเดตอาการก่อนนะคะ หลังรักษาตัวแบบ home isolation นะคะ จนหายจากโควิดตอนนี้ทุกอย่างปกติดีค่ะ
แล้วช่วงรักษาตัวเนี่ยค่ะก็ได้งานอดิเรกอันใหม่นั่นก็คือการล้างจานริมระเบียง

ใช่คือน้องน้องรักษาตัวที่บ้านนะคะแล้วก็คุณแม่เนี่ยคือจะทำอาหารมาให้
แล้วก็คือน้องเบลล่าก็ต้องล้างจานเองคนเดียวนี่แหละค่ะ
ส่วนเรื่องงานหนังค่ะบุภเพสันนิวาสสองถ่ายทำเสร็จแล้วนะคะจะฉายแล้วนะคะเรื่องนี้ค่ะ
พฤษภาคมค่ะและต้นเดือนหน้านะคะก็จะกลับมาถ่ายละครเรื่องพรมลิขิตที่ถ่ายกับโป๊ปอีกนี่แหละค่ะ
พร้อมกับบอกว่าเบลล่าจะทำให้เต็มที่ไม่มีกดดันเลยค่ะ
จะเป็นล้างจานที่ระเบียง ล้างเอง ก็ล้างเองค่ะ แล้วก็เหมือนคุณแม่ก็ ทำไมอะ
จะส่งเป็นพวกเป็นกล่องมาให้เอากับข้าวใส่กล่องให้แล้วเราก็คือล้างจานล้างจานเองหนังไทยเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ก็รอรอใช่รอออนค่ะ เหลือละครใช่ค่ะสำหรับตัวเบลอะไม่นะคือเบลอะรู้สึกสนุกกับการทำงานแล้วมันก็ ในมันตอนนี้ก็คือต้องเหลือละครอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ รอดูนะคะ แบบไม่กดดันชิวๆไปนะคะ
หลายคนถามเยอะมากว่าได้ช่อกุหลาบจากใคร สรุปแล้วเป็นคุณแม่ค่ะ คุณแม่ ส่งมาให้เนี่ยแหละค่ะ ช่วงนั้นคือรักษาตัวอยู่ค่ะนั่นน่ะสิ อ๋อ
มาคุยกันบ้างคือแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลาจริงนะคะ

คือเบลอะ เบลไม่ได้ เบลไม่ได้ปิดแต่เบลก็ไม่ได้เปิด
ก็ไม่รู้จะใช้คำไหนเหมือนกันก็จะมีแบบเพื่อนของเพื่อนมาถามบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือให้เพื่อนมาเป็นแม่สื่อให้เรา

มีบ้างมิติใหม่เลยค่ะ
ฉลองอยู่ในห้องก็ได้ดอกไม้จากคุณแม่
สักพักนึงก็แบบตื่นเช้ามาโทรมา
แล้วก็ให้ไปเอาอาหารหน้าห้องเหมือนเคยอย่างนี้
ก็แบบฉีดสเปรย์อะไรแล้วเปิดไป

ไม่มีใครส่งมาให้เหรอ เอ่อ คือ

เราไม่มีเวลา
คุณผู้ชมนักข่าวนี้ก็คือเชียร์สุดฤทธิ์อะ
เดี๋ยวก่อนนะเชียร์กับคำแบบว่าจี้จี้เนี่ยมันก็ต่างกันอยู่นะพี่แจ๊
ไม่แต่ว่าคือขออนุญาตน้องแล้ว

นิดนึงนะคะทีวีบ้านคุณไม่ได้เสียนะคะ